ส่วนเรื่องนี้ที่ลำปางค่ะเผื่อตำรวจจะชี้แจงก็น่าจะดีนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบ่นมาเขาบอกว่าเขาไปแจ้งตำรวจ
ว่ามีวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยไล่ยิงกันอยู่หน้าบ้าน
เขาก็แจ้งตำรวจแต่ตำรวจกลับบอกว่าให้ยิงกันก่อน

เจ้าของบ้านเลยต้องหลบเข้าไปในบ้านแล้วก็พยายามที่จะป้องกันตัวเอง

คำถามคือทำไมตำรวจไม่รีบมาล่ะทำไมตำรวจถึงพูดแบบนั้นล่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่ายิงกันหน้าบ้านโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจบอกว่าต้องมีคนโดนยิงก่อนถึงจะมาระงับเหตุ

ต้องยังไงต้องทำรั้วสูงให้แบบเป็นเรือนจำ
หรือต้องป้องกันตัวเองหรือจะต้องยังไง
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ ครับ
เมื่อช่วงทุ่มที่ผ่านมาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะคะที่อำเภอเมืองลำปาง
ไปพบกับคุณเนสอายุยี่สิบเก้าและเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
ก็พาทีมข่าวไปดูที่ห้องที่วิ่งหลบกระสุนกัน
เล่าให้ฟังว่าเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมา
วัยรุ่นหลายสิบคนขี่รถจักรยานยนต์มาที่หมู่บ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์วนไปวนมากันอยู่สักพัก
เถียงกันทะเลาะกันได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณนัดสองนัด
สักพักได้ยินเสียงปืนดังเป็นสิบนัด
จนต้องหลบกันอยู่ในห้องกลัวจะโดนลูกหลง
แต่พอแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าเดี๋ยวให้มีคนโดนยิงก่อนก็แล้วกัน
แล้วค่อยมาระงับเหตุเนี่ยจังหวะที่หลบกันเนี่ยค่ะ
มีเสียงปืนดังขึ้นตรงหน้าบ้านพวกหนูก็ปิดไฟกัน
แล้วก็นั่งดูกันสักพักก็คือสรุปก็คือ
มีกลุ่มวัยรุ่นนะคะไล่ไล่ยิงกันมาทางนี้ค่ะทางหน้าบ้านเลย
ไปประมาณสองสามรอบวนอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ

ตกใจมากค่ะเพราะว่าในบ้านมีแต่ผู้หญิงแล้วอย่างตัวเราเองก็ท้องด้วย
ในบ้านมันมีเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราแจ้งตำรวจหรือเปล่าครับ
แจ้งค่ะแจ้งตำรวจไปตำรวจบอกว่า ต้องรอ
รอเกิดเหตุก่อนถึงจะมา ตอนนี้เขามาหรือยัง ไม่มานะคะ
ไม่รู้ว่ามาหรือยังหรือว่ายังไงแต่ตอนตอนที่น้องน้องเขาออกไปกันหมดแล้ว
ก็คือไม่มีรถตำรวจมาเลย ก็เนี่ยก็โพสต์ใน ติ๊กต็อก
เพื่อเตือนภัยคนในหมู่บ้านแล้วก็อยากจะฝากถึงตำรวจหน่อย
ว่าไม่ใช่ต้องรอให้คนถูกยิงถึงจะมาระงับเหตุ
ตำรวจควรจะรีบมาเพราะไม่งั้นเธอก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยกัน
คนในบ้านก็เนี่ยตกใจเนี่ยดูสิหลบกันแบบวุ่นเลยอะค่ะ
โอ้โห นี่นะคะยังเคราะห์ดีนะที่ไม่โดนลูกหลงอะไรกันนะคะ
หรือถ้าตำรวจในพื้นที่อยากจะชี้แจงอะไรก็ยินดีนะคะ
เพราะเธอบอกว่าตำรวจบอกเธอแบบนั้นจริงจริงอะ นี่หลักฐานก็มีตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
รถจักรยานยนต์มากันเต็มเลยอะ เผื่อจะเอาไปตามว่าเออ
วัยรุ่นพวกไหนอะไรยังไง หรือวันนั้นอาจจะ ค่ะ
ฟังกันผิดสื่อสารกันผิดอะไรอย่างนี้ หรือเปล่าไม่รู้
ก็เนี่ยยังไม่ได้มีข้อมูลจากฝั่งตำรวจค่ะ ครับ